อันนี้ผมอยากถามคุณผมให้คุณเล่าคุณรัชพร

เท่ากับเท่าที่คุณช่อเขาใส่หรือเปล่า
แบรนด์เนี้ยเออโพเอมหลายคนรู้จักกันดีนะคะ

ใช่เพราะแต่คืออย่างที่บอกว่าคนที่รู้จักแบรนด์นี้จะรู้จักเพราะว่า signature ของเขาเนี่ยมันคือการไล่สีหรือว่า ombre ซึ่งเขาออกมาเป็นประมาณสักสองสามคอลเลกชัน แล้ว ก็จะ ขาวไล่ไปดำเนี่ย
ธนทรก็เงียบไปงงคือมันเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิง
แหละแม้เราก็อยากที่จะแต่งตัวสวย ทีนี้มันมีดราม่าเกิดขึ้นเป็นเรื่องผู้หญิงทีไรดราม่าบังเกิดทุกที
ราม่าเรื่องการแต่งตัวค่ะเป็นวิวาทะระหว่างคุณช่อ
กับคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันค่ะ
ก็มีการถกเถียงกันเรื่องการแต่งกายว่ามันไม่เหมาะสมไม่สุภาพ
ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะก็มีเดี๋ยวให้ดูภาพเนี่ย
ภาพที่ถูกเอามาโพสต์จะเป็นภาพที่นางสาวพันนิกาวานิช
สสพักอนาคตใหม่กำลังยืนอภิปรายอยู่
แล้วคุณหญิงพรทิพย์ก็วิภาควิจารณ์การแต่งกายของคุณช่อ
ในการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี
ตอนหนึ่งคุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่า
มองมาที่เสื้อผ้าสอสอบางคนเสื้อผ้าที่ใส่ใช่ชุดไว้ทุกข์หรือเปล่า
ธรรมเนียมของชุดไว้ทุกข์คือสีดำทั้งชุด
การแต่งกายแบบนี้ไม่ตรงธรรมเนียมปฏิบัติ
หรือนี่ก็คือการตีความอย่างหนึ่ง
พอชาวเน็ตเห็นโพสต์แบบนั้นอดไม่ได้หรอกค่ะที่จะคอมเมนต์
แต่คอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันไปเนี่ยเป็นกระแสตีกลับล้วนเลยค่ะ
พุ่งเป้าไปที่ไหนซิกเนเจอร์คุณหญิงหมอพรทิพย์คืออะไร
สีผม ศีรษะ อืมค่ะ คือสีผมคุณหมอพรทิพย์เนี่ย

เป็นซิกเนเจอร์ของคุณหญิงหมอเลยก็ว่าได้

แล้วสีผมคุณหญิงหมอนี้ถือว่า
เหมาะสมกับการไว้ทุกข์หรือไม่
มีสีขาวมีสีม่วง
มีสีอมเทาฟ้าหน่อย
แล้วแต่ว่าวันนั้นเป็นอารมณ์แบบไหน
คุณหญิงพรทิพย์ก็เลยเปิดใจกับทีมข่าว
บอกว่าคือวาระนี้เนี่ย

และการที่เลือกแต่งกายไม่ไว้ทุกข์เนี่ย
เท่ากับต้องการจะสื่อเจตนา
หรือต้องการจะบอกอะไรกับสังคมหรือเปล่า

ส่วนการที่คนเข้ามาถล่มในโซเชียลเนี่ย
คุณหมอมองว่าเขาคือคนที่ไม่กล้า
ซึ่งเราเฉยแล้วก็ไม่ตอบโต้อยู่แล้ว
สิ่งที่คุณหญิงหมอทำเพียงแค่ลบโพสต์นั้นออกไปเท่านั้นเอง
เรื่องสีผมฟังกันหน่อยคุณหญิงว่าไง
มันเป็นเรื่องคนละส่วนกับการไว้ทุกข์
อ้าวใครจะว่าอะไรก็ไม่สนใจ

คนอย่างหมอนี่นะเป็นคนรักษาธรรมะแล้วก็รักษาแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าบางสิ่งบางอย่างมันรบกวน
หรือมีเจตนาที่จะไปทำลายสถาบันทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
หมอก็จะมีความเห็นว่าเราต้องลุกขึ้นมาปกป้อง

ทีมข่าวเลยไปสอบถามคุณช่อซิคู่กรณีวิวาทะคุณช่อว่ายังไง
คุณชอบบอกว่าจริงชุดที่ใส่มาร่วมการประชุมรัฐสภาเป็นสีขาวดำนะ
ก็ถูกการะเทศะแล้วและตัวเธอกับคุณหญิงเนี่ยก็เพิ่งเจอกันที่ห้องอาหาร
ก็เห็นอยู่ชัดเจนนะว่าชุดนี้มันเป็นขาวดำคืออาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
ถ้าเกิดดูจากกล้องถ่ายจากกล้องจากภาพมันจะกลายเป็นขาวไล่ม่วงม่วงลงมาอะไรอย่างนี้นะ
แต่จริงแล้วมันคือขาวแล้วไปทาแล้วไปดำเลย

อันนี้เป็นขาวอ่าเธอบอกว่าเจอที่ห้องอาหารเนี่ยมันเป็นขาวดำแต่พอลงในจอเนี่ยสีมันอาจจะผิดเพี้ยนก็ได้
เพราะว่าบางทีจอมันปรับสีจอทีวีมันก็ปรับสีไม่เหมือน

เธอก็ยังย้ำนะคะว่าชุดนี้เธอมองว่ามันเรียบร้อยแล้วก็เหมาะสมกับการเข้าประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วนะ
ดูชุดกันหน่อยไอ้ชุดเจ้าปัญหานี้มันเป็นชุดอะไร

เป็นแจ็คเก็ตสูตรโทนสีขาวดำไล่สีที่เขาเรียกกันว่าออมเบอร์
ซึ่งอย่างที่คุณโรสลินบอกไปเสื้อผ้าแบรนด์นี้อยู่ระดับหลักหมื่นอยู่แล้ว
และที่คุณช่อสั่งตัดตัวนี้คือ สองหมื่นห้า
เอาล่ะสอสออีกหนึ่งคนเจอดราม่าเหมือนกัน
เป็นสอสอเจ้าของดราม่าต้นเรื่อง

คุณเอ๋ปารีนาไกรคุบสสราชบุรีของพรรคพลัง

คือบางทีเราตัดสินไม่ได้นะภาพเนี่ย
มันแล้วแต่ว่าใครจะตีความ
คือเขาบอกว่าหลับหรือเปล่านั่งเท้าคางหลับ
ทั้งที่เป็นการอภิปรายสำคัญในการเลือกนายกรัฐมนตรี

ก้มหน้าตอนทบทวนบทอภิปราย
ปกติเวลาอ่านหนังสือชอบเท้าคางอ่านหนังสืออยู่แล้ว
เพราะว่าตัวเธอคือคนที่ต้องอภิปราย
ถัดไป ซึ่งจังหวะที่สสเอปรินาลุกขึ้นอภิปรายในห้องประชุมเนี่ยนะ ครับ

เปรียบเทียบกับประธานาธิบดีของอเมริกา

ค่ะ คุณต้องการให้ดิฉันโจมตีเธอเหรอ?
ไม่ไม่เขาแค่เปรียบเทียบเฉย เขาเปรียบเทียบประธานาธิบดี

ก็แล้วแต่คนจะมองแล้วแต่คนจะมองข้อดีเขาก็มีข้อเสียเขาก็มีทุกคนมันมีหมด
ก็บอกว่า มีพักการเมืองนึงมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวซื้องูเห่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลย
ไม่มีงูเห่าหรอกมีแต่เด็กเลี้ยงแกะ
เจ้าของฉายาใจถึงพึ่งได้อย่างสสวันอยู่บำรุงก็เลยยิ้มพยักหน้า
ชื่นชมในบทบาทและลีลาองคารักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่ของสสเอ
เจ้าของศัพท์อีช่อกันเลยทีเดียวจ้า
นี่ไงเห็นไหมเห็นจังหวะนี้ไหมเออ

เมื่อวานมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะ
กับเรื่องวาระวาระเดียวคือการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย

อันนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในประเทศ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในต่างประเทศ
สื่อต่างชาติเขามองประเทศอย่างไร
เขามองการโหวตนายกของเราเมื่อวานนี้อย่างไร
เขามีการตีแผ่ข่าวออกไป

เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
จึงรุ่งเรืองกิจจากพักอนาคตใหม่ไปด้วยห้าร้อยต่อสอง
ก็รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็จากจำนวนสอสอทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดคน
โดยที่ประชุมสภาได้มีการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์แล้วก็นายธนทร
เป็นคู่ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ตามมาด้วยการอภิปรายคุณสมบัติของสองฝ่าย
ก่อนที่จะมีการลงมติของค่ำคืนที่ผ่านมา
บอกว่ารัฐสภาของไทยขยายเวลาให้พลเอกประยุทธ์
จากการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
ภายหลังจากการเลือกตั้งที่ยังคงค้างคาอยู่
แล้วก็ยังสัมภาษณ์นายสิโรธคล้ามภัยบูลนักวิเคราะห์การเมืองอิสระ
แล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศที่รัฐสภาอาจจะเป็นประเทศที่มีรัฐสภา
แต่ไม่ได้เป็นรัฐสภาที่เป็นประชาธิปไตย
นี่ต่างประเทศเขามองเราแบบนี้เชียวหรือ
รายงานบอกว่าการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีของไทย
หลังการอภิปรายถกเถียงกันอย่างหนักของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
โดยไปสัมภาษณ์นายปุรวิทย์วัฒนสุขนักวิชาการของสถาบันพระปกเกล้า
แล้วก็บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยจะแตกต่างจากห้าปีที่ผ่านมา
เพราะที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์รวมอำนาจการปกครองภายใต้คอสช.
แต่จากนี้ไปต้องเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
และต้องมีการแบ่งสรรอำนาจในรัฐบาลนั่นเองนะครับ
ความหมายคือก็ต้องไปฟาดฟันกันต่อในสภาแหละ
ก็จะมีฝ่ายรัฐบาลก็มีฝ่ายค้านก็ฟาดฟันกันไป
รอดูการเมืองแบบที่อยู่ในกฎระเบียบกันแล้วกันนะ นะครับ